แล้วมาติดกันจังและฉันละงุดละหงิด
โทษที มาช้าโทษทีนะโทษ ได้จกไหมพี่

จะจบไหมครับ

ดูสิเนี่ยเราอุตส่าห์ ฝนตกเข้ามาเข้ามา

ฝนตกไม่ทั่วฟ้าขยิบมาอยู่ข้างพี่

เห็นคนไม่ยอมขับรถไปคาแคร์กัน

แต่เดี๋ยวคุณอุปกรณ์คุณดูไม่ได้มาตรฐานนะ
ขันมากับน้ำขันเดียว

แต่ว่าคุณมีอาชีพแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะ

เห็นคุณอริยาบอกเป็นลูกค้ารายใหญ่

มารายแครี่ดีหรือเปล่า ขายพวงมาลัยแบบนี้แต่โอ้ดอกไม้ไม่ค่อยจะมีช่วงนี้
เดี๋ยวไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยว่าตอนนี้จะทำอาชีพอะไรดีนะครับกับฟ้ากับฝนแบบ

วันนี้เป็นวันที่มีชื่อว่าวันครีสมายัน
เป็นวันที่มีช่วงเวลากลางวันยาวนานที่สุด

วันนี้มันจะมีสี่วันนะครับ
วันที่ลงท้ายด้วยยันยันเนี่ย
จะเป็นวันที่เรากำลังโลกของเรามีการเปลี่ยนฤดู
ซีกโลกเหนือวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับซีกโลกใต้ก็คือเป็นช่วงที่
ลี่ยนเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
นะครับก็ทำให้ในวันนี้เนี่ยนะครับ

นี้จะเป็นวันที่เราไปเจอพลังจากแสงอาทิตย์เนี่ย
จะได้พลังพิเศษนี่นะครับ
ไปดิวกับเทพเจ้าขอเลขขออะไรอย่างนี้

วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง
วันที่มีกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียม

นะครับถ้าเกิดเอาเมฆออกเดี๋ยวมาดูฝนนะครับนี่นะครับที่เห็นสีน้ำ
เงินน้ำเงินเป็นสีเหลืองเนี่ยนะครับกระจายกระจายอยู่
นี่คือฝนอย่างเดียวนะครับเอาเมฆออก
สังเกตว่าในเมืองไทยของเราก็จะมีอยู่บางส่วนนะครับ
ส่วนใหญ่แนวร่องฝนก็คือแนวฝนตกหนักไปอยู่บริเวณทางตอนบน

เราจะพบว่าในพื้นที่ประเทศไทยครับภาคใต้ตอนนี้นะครับ
บริเวณสามจังหวัดภาคใต้ตอนนี้มีฝนตกลงมา
ใครที่จะออกจากบ้านไปทำงานไปส่งลูกไปโรงเรียน
ก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเป็นฝนตกหนักด้วยบางพื้นที่นะครับ

จังหวัดละทีเดียวในพื้นที่อีสานตอนบนก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ

ก็จะยังคงมีฝนตกตามแนวชายฝั่งนะครับ
บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันอยู่นะครับ
แล้วก็บริเวณภาคตะวันออกก็จะเริ่มมีฝนเข้ามาแล้วนะครับ
ช่วงสายก็จะเริ่มเข้ามาตกในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

เฉียดแล้วก็ภาคอีสานปีกที่ติดกับประเทศลาวนะครับ

ปกคลุมภาคกลางตอนล่างนะครับ
กรุงเทพก็อาจจะมีในวันนี้เนี่ยนะครับ
ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงก็อาจจะมีฝนโปรยปลายลงมา
แล้วก็บริเวณปีกตะวันออกที่ติดกับบริเวณสปลาวนี่นะครับ

ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลาง

แล้วก็จะไปกระจายตัวต่อไปในพื้นที่ภาคเหนือ

บริเวณทางตอนบนอาจจะไม่ตกเยอะ
แต่ว่าก็จะมีตกหนักบางพื้นที่
นี่คือสถานการณ์ฝนในวันนี้นะครับ

คลื่นตอนนี้สีม่วงคือ

ตอนนี้สังเกตว่ายังคงอยู่ใกล้แนว

ส่วนนี้เป็นช่วงหลัง

คลื่นสีม่วงเนี่ยนะครับเขยิบออกจากบริเวณ
พื้นที่ฝั่งอันดามันแล้วก็จะเขยิบแบบนี้

ก็จะทำให้สถานการณ์คลื่น

ความรุนแรงของคลื่นที่สูงเนี่ยนะครับ
แล้วก็ส่งผลให้เกิดอันตรายต่าง
เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณทะเลฝั่งอันดามัน

ก็ไปท่องเที่ยวทะเลได้แล้วนะครับแต่ว่า
ฝั่งอันดามันก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนอยู่
แต่ก็จะน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมา

ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยก็ถือว่าช่วงนี้
ใครจะไปเที่ยวทะเลก็ถือว่า

การคาดการณ์ โอเคครับ เรื่องสภาพอากาศนะฮะ

เสริมไปเรียรายเงินแทนคันละบาทอย่างนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้

เลยเออ

พี่ครับ สักหน่อยไหมฮะ scratch scratch